ต้องบอกทุกๆท่านก่อนนะคะว่าทางเอ่อตมเกาหลี ได้มีกฎหมายก็คือ ใครที่
รายงานตัวตั้งแต่เดือนธันวาถึง สามสิบเอ็ด มิถุนายนปีนี้ คุณจะไม่ติดแบล็คลิสต์แล้วสามารถขอวีซ่ากลับมาเกาหลีได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้มีมีการตื่นตัวกันมาตั้งแต่เอ่อตั้งแต่เดือนธันวาแล้ว ที่ว่าคนไทยรายงานตัวกลับนะคะ
แต่ว่าณสถานการณ์ณปัจจุบันเนี้ยที่มีโควิดเข้ามานะคะ มีคนรายงานตัวที่ตมแทกูเยอะค่ะ
แต่ไม่ใช่คนไทยเพียงชาติเดียวนะคะ ส่วนมากจะเป็นเวียดนาม คนจีน แล้วก็คนไทยค่ะอืม
มาตรการการจัดการของรัฐบาลเกาหลี
ณเวลาเนี้ยคือหนึ่งเขามีมาตรการที่ชัดเจน มีทั้งไทม์ไลน์มีทั้งแอปพลิเคชันที่ว่าคนป่วยอยู่ตรงจุดไหนบ้าง
เขาไม่มีการปิดบังข้อมูลนะคะ แล้วทุกคนที่ป่วยหรือมีอาการเข้าข่ายว่าคุณจะเป็นโควิด นะคะ
เขาก็มีฮอตไลน์สายตรงของโรงพยาบาล แล้วก็จะมีรถพยาบาลมารับฟรี แล้วก็ไปตรวจ
ถ้าคุณไม่ได้เป็นโควิดเขาก็ปล่อยกลับ แต่ถ้าคุณเป็นโควิดเขาก็จะรักษาต่อโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย นะคะอืม
แล้วส่วนกรณีที่ใครอยากจะรู้ว่าตัวเองอะเป็นโควิดไหมนะคะ อันนี้สถานทูตไทยประจำเกาหลีใต้ก็ได้มีประกาศออกมาแล้วนะคะว่า
ถ้าใครที่สงสัยว่าตัวเองอะจะเป็นต้องเสียค่าตรวจหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นหกหมื่นวอนค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นวอน
อันนี้กรณีที่ว่าเราสงสัยแล้วเราอยากจะตรวจว่าเอ๊ะเราเป็นหรือเปล่านะคะ เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง
แต่ถ้ากรณีที่ว่าเรามีไข้ อ่าเขาก็จะมารับเราฟรี แต่ถ้าตรวจแล้วไม่เป็นก็กลับค่ะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
ในรูปแบบ การ บริการตรงนี้อะ ค่ะ ไม่ได้ จำเป็นว่า จะต้องเป็น คนที่ไป ถูกกฎหมาย อย่างเดียวถูกไหมคะใน รูปแบบการบริการ ตรง นี้ค่ะ ไม่ได้จำเป็นว่า คน ที่ไป
ไม่มีค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะทางตมเกาหลีเขามีประกาศอยู่แล้วค่ะว่า
รณรงค์ให้คนที่เป็นพุนป๊อปหรือว่าเป็น คนผีเนี่ยนะคะ ให้ให้คนที่เป็นคนผีเนี่ยออกมานะคะออกมาตรวจถ้ามีอาการแล้วไม่มีการจับกุมและก็ส่งกลับ
ซึ่งทางเพจตมเกาหลีนะคะ ใครที่เอ่อมันมันจะมีทั้งภาษาไทยเวียดนามภาษาจีนเพราะว่าคนผีมันไม่ได้มีชาติชาติไทยเพียงชาติเดียวนะคะ
ทีนี้ค่ะหนู ขอถามเพิ่มว่าในจำนวนคนที่เรารู้จักในแทกูอะค่ะ มีคนที่แจ้งความประสงค์จะกลับไทยเยอะไหมคะ ค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ดูนะคะ ก็มีตามปกติ แต่ถามว่าเยอะไหมยังไม่เยอะค่ะ
ที่กลับนี่ไม่ได้กลับเพราะโควิดใช่ไหมคะ
ส่วนมากแล้วเขาต้องการกลับมาทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งรัฐบาลเกาหลีเขาเปิดโอกาสให้ถึงเดือนมิถุนาค่ะ
ในส่วนของคนที่เขากลับเองเนี่ยทั้งที่เป็นผีด้วยแล้วก็ไม่ผีด้วยเนี่ยค่ะเขามีความต้องการที่จะให้ทางประเทศต้นทางช่วยเหลือไหมคะโดยเฉพาะบ้านเรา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

ซึ่งเชื้อเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าคนที่แข็งแรงอะมันจะไม่มีอาการถูกไหมคะ ค่ะ
แต่ว่ามันมีเชื้ออยู่ในเราในตัวเราเวลาตรวจมันก็จะต้องเป็นผลผลบวกอยู่แล้วถูกไหมคะ
พอเป็นผลบวกปุ๊บเขาก็จะเซฟตัวเองไว้อยู่อยู่ในในในในบ้าน
ค่ะ แล้วก็จะมีหน่วยงานราชการเขาไปติดตาม
ซึ่งมันทำให้คนไทยอยู่ที่นั่นอย่างกรณีของพี่นะคะ
แล้วก็มีพี่สาวพี่อีกคนนึง อยู่อยู่ที่นั่นมีหลานอยู่มสี่อีกคนนึงอะเนาะอยู่ที่เกาหลี
อย่างพี่เนี่ยมีครอบครัวอยู่นั้นพี่ค่อนข้างสบายใจกับมาตรการของเกาหลีที่จัดการตอนนี้
อะนะคะ ค่ะเขาทำยังไงบ้างคะคุณพี่

อ่าใช่มาตรการที่ทำให้พี่มั่นใจอะค่ะ
ก็คือหนึ่งนะคะเขาไม่ปิดบังไทม์ไลน์ของผู้ป่วย
คนเกาหลีร่วมมือกัน ใครที่เข้า

ที่อยู่ในแฮกูนี่มีคนที่เขาติดเชื้

คนไทยนี่ยังยังไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเพื่อนของหลานสาวพี่คนนึงอะค่ะ
อันนั้นก็เป็นอยู่คนนึงแต่ว่ายังไม่มีอาการไข้
แต่ก็คือรักษาแล้วก็ดูอาการนะคะ
อืม อย่างหน้ากากอนามัยหรือว่าเจลล้างมือต่างๆเห็นเขาบอกว่าทางรัฐบาลเกาหลีทำดีมาก
ใช่ค่ะ ก็คือทุกวันอย่างพวกพี่ใช่ไหมคะเวลาไปซื้อตามร้านขายยาเนี่ยยังไงบ้างคะ
เขาจะกำหนดเลยว่าคนหนึ่งไม่เกินห้าชิ้นสิบชิ้นมันก็แล้วแต่เขตอะค่ะ
แล้วก็ก็จะมีในในส่วนของไปรษณีย์ห้างของของรัฐบาลนะคะเขาก็จะเอามาจำหน่าย
เขาจัดสรรปันส่วนไปตามพื้นที่ต่างๆ โดยที่ประชาชนก็ไม่ได้ไปแห่กักตุนกันถูกไหมคะ ช่วง
แรกๆกักตุนอยู่นะคะ แต่พอรัฐบาลเขาออกมาพูดมาอธิบายเนี่ย
มีความอยากกลับประเทศไหมคะ คนที่เป็นผีน้อยนะตอนนี้ค่ะ พอเจอสถานการณ์โควิดเข้าไป
เท่าตามที่พี่ดูนะคะ เขาอยากกลับเพราะว่าเขายกเลิกแบล็คลิสต์มากกว่า
เขาคงไม่อยากกลับเพราะโควิด แต่ว่าอาจจะมีบ้างอะนะคะ
สำหรับคนที่อยากกลับเพราะโควิดอะค่ะ แต่คงไม่ใช่ส่วนมากแน่นอนค่ะ
อยากจะบอกทุกคนที่ประเทศไทยอะนะคะว่า ระบบการจัดการของรัฐบาลเกาหลีถือว่าดีมาก
แล้วเขาไม่ได้ แบ่งแยกว่าคุณเป็นคนผิดกฎหมายคุณเป็นผีนะคุณเป็นวีซ่านะ
ก็คือเขาไม่ได้มีการแบ่งแยกตรงนี้นะคะ ทุกอย่าง
คนไทยที่อยู่ในเกาหลี ขอให้ติดตามข่าวประกาศจากสถานทูตไทยในเกาหลีใต้เท่านั้น
แล้วก็ทางแม่บ้านที่เอ่อเมืองแดกูนะคะ มีพี่ๆหลายคนที่เป็นล่าม
โดยการรับรองจากตมแล้วนะคะ ก็จะช่วยกันแปลข่าวนะ

ไม่น่าเชื่อถือนะคะ อันนี้อยากให้คนไทยทุกคนนะคะมีสติแล้วก็เสพข่าวให้ถูกถูกต้องนะคะ
ส่วนกรณีของที่แทกูเองนะคะ ใครที่มีปัญหาหรือยังไงอะนะคะ ก็จะมีกลุ่มแม่บ้านของเอ่อที่แทกู
นะคะ ก็ขอจัด ตั้งกลุ่มกัน เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือทางด้านภาษา
นะคะ อันนี้ก็ก็ยังมีอยู่หลายๆคนก็จะรู้อยู่นะคะ
กรณีที่คนที่อยู่แดกูนะคะ
ส่วนคนที่เป็นผีน้อยแล้วกลับมา
พี่ก็อยากจะฝากบอกทุกๆคนนะคะว่า
ให้กักตัวตัวเอง สิบสี่ วัน

ร่วมกันรับผิดชอบต่อต่อสังคมด้วยนะคะ
พี่คะหนูถามหน่อยว่าคนที่พี่คุยด้วยที่เขาเป็นผีน้อย
เขาไปเขารู้ตัวว่าเขาเป็นผีน้อยถูกไหมคะ

แล้วการใช้ชีวิตการที่จะมีการสแปร์เงินไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน
อันนี้คือเขารองรับตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วถูกไหม

บาลหรือว่าเอ่อไม่ต้องมาขอร้องขออะไรจากประเทศให้เข้าไปช่วยเหลือในกรณีที่เป็นอยู่วันนี้ อันนี้
พี่พูดตรงๆนะคะว่าในอย่างอย่างพี่เองเนี่ย
ได้คุยกับคนไทยที่เป็นผีน้อยนะคะ
อันนี้พี่ไม่ได้แบ่งแยกใครเนาะ
ส่วนมากแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้อง
เสี่ยงกับตมเขาจะต้องมีเงินสำรองอยู่แล้วค่ะ
เป็นค่าตัวกลับบ้าน ค่ะ เป็นค่ารักษาพยาบาลตัวเอง
กรณีฉุกเฉินทุกคนมีอยู่แล้วค่ะแล้วตอนนี้
ตั๋วเครื่องบินราคาไม่ถึงสอง สองพันบาทนะคะ
พี่เชื่อว่าทุกคนมีเงินที่จะจ่ายค่าตัวเครื่องบินแน่นอนค่ะ
ทีนี้คนที่เขากังวลกันอย่างในประเทศเขาบอกว่าถ้า
สมมุติว่าคนเหล่านี้กลับมาถึงประเทศแล้ว บางคนยังแบบใช้ชีวิตปกติ
กลัวเขาจะไม่ยอมแบบกักตัวเองอย่างนี้
เราอยากให้รัฐเขามีการเอ่อเขาเรียกอะไร
จัดพื้นที่ไว้ให้ไหมหรือว่าเป็นการย้ำกับตัวบุคคลเองว่าเขาควรจะรับผิดชอบต่อสังคม
คือจริงๆกรณีนี้พี่ไม่อยากพูดถึงเฉพาะผีน้อยนะคะพี่อยากจะพูดถึงหลายๆคนนะคะ
อย่างเช่นดาราบางคนพี่ก็เห็นไปเที่ยวฮอกไกโดกลับมานะคะ เขาก็ยังไปนั่นไปนี่ได้
เพราะฉะนั้นความคำว่าความรับผิดชอบต่อสังคมพี่อยากให้มี ทุกๆคนนะคะ
ที่กลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศ พี่ไม่อยากให้เจาะจงว่าเป็นผีน้อย
ไม่มีความรับผิดชอบไม่มีการศึกษาจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะพี่ก็เห็นนะคะหลายคนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขาอย่างอย่างบางคนเนี่ยพี่ก็เห็นนะไปฮอกไกโดกลับมาทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วเขาก็ไปอีเวนต์นั่นนี่ตลอดเขาก็ไม่ได้เก็บตัว มาสเขาก็ไม่ได้ใส่ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากจะให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผีน้อยเป็นเอ่ออาชีพระดับล่างจนถึงระดับบนทุกคนเลยอะนะคะ
อยากให้รับผิดชอบต่อสังคมตรงนี้ค่ะ